เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของ
คุณลุงนรงจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
มากู้วิกฤตหาทุนไปต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

พวกเราใจช่วยนะครับจ้ะพร้อมไหมครับพร้อมจ้ะ
พร้อมไหมครับต้นกล้า พร้อม
อพร้อมแล้วต้นกล้าก็พร้อมแล้วเพราะฉะนั้น
ขอเชิญลุงนรงค์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่องลุงนรงค์ต้องเลือกก่อนว่าจะตอบเรื่องไหน
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือนี้เอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งอาชีพของเรา
เรื่องที่สองร้านอาหารตามสั่ง
เรื่องที่สามวัดเจ้าเจ็ดใน
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าภาษาอังกฤษระดับชั้นปสองครับ
ขอตอบเรื่องที่สี่บ้านของเราครับ
ลุงนรงเลือกเรื่องบ้านของเราครับ
บ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับคุณลุง

ลุงครับเห็นบอกว่าที่บ้านเนี่ยมีรูปพระหลายรูปเลยเหรอครับ

ทีมงานเราไปเจอผ้ายันผืนหนึ่งด้วยอะลุง
ที่บ้านของลุงมันติดอยู่ตรงไหนของบ้านนะครับ
ข้างประตูข้างห้องฝาห้องครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พระอรหันต์องค์ใด ไม่ได้อยู่บนผ้ายันผืนนี้

ยันผืนนี้ ได้ไปเที่ยววัดหน้าต่างนอกไปปิดทองฝังลูกนิมิตได้ยินคำถามมีความรู้สึกว่าสบายใจครับ

เอาละจบไปหนึ่งข้อแล้วนะครับ
ลุงนรงค์ยังไม่หมดหน้าที่ครับคุณลุง
ลุงจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเก๋ขึ้นมาตอบ
เรื่องที่เหลือนะครับก็คือเรื่อง

เรื่องร้านอาหารตามสั่ง

เรื่องร้านอาหารตามสั่งครับ
ขอเชิญน้องเก๋มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ส่วนมากหนูจะเป็นคนเตรียมของไว้ให้แม่มากกว่า

ร้านของเราเนี่ยมันมีป้ายเมนูอาหาร

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดเรียงลำดับเมนู

ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
หนูมาช่วยงานแม่ที่ร้านตั้งแต่สี่เดือนที่แล้ว

ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ

ก็คือเรื่องอาชีพของเรา

และเรื่องภาษาอังกฤษระดับชั้นปสองครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีข้าวหนึ่งหม้อนะฮะมีผัดกะเพรานะครับแล้วก็มีไก่กระเทียม
มีไข่เจียวมีพริกน้ำปลานะครับ
แล้วก็มีถุงหนังยางให้กล่อง
แล้วก็ช้อนพร้อมเสิร์ฟเลยนะฮะ

ทำไมป้าไม่ให้ต้นกล้าออกมาช่วย
ต้นกล้าดูท่าจะวิ่งเร็วนะป้านะ
เก๋เชิญครับมาเป็นผู้ช่วยครับ
สำหรับข้อนี้นะครับก็คือตักอาหารลาดข้าวจำนวนยี่สิบเอ็ดกล่อง
ภายในเวลาสามนาทีครับ
เปิดร้านอาหารตามสั่งมาห้าเดือนเมนูขายดีที่สุด
ผัดกะเพราผัดพริกแกงจ้าขายกันกล่องละสามสิบบาท
ตอนนี้โรคโควิดระบาดขายได้สามสี่ร้อยบาทจ้า
พอได้ยินโจทย์ข้อนี้มั่นใจจ้า
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ

หูไวเลยลูก
เร็ว
สองกล่องนะฮะกะเพรา
สามแล้วนะครับสาม สี่

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วางก่อนไหมถุงก็วางก่อนไหม
ก่อนรอบนึงเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วไป
ไปไปไป อ้าว กะเพราไปแล้วหกนะครับ
เร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
เร็ว

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

ช้อน
วาง

เร็วไป วางวางวางวางเร็ววางตี เข้าที่ก่อนครับ
เอาละเด็กน้อยบอกหิวแล้วอะ
แล้วหอมมากเลยคุณผู้ชมตอนนี้ที่หอมไม่ได้หอมผัดกะเพรานะฮะ
หอมน้ำปลาเนี่ยครับลืมเลยฮะตรงโต๊ะนี่นะครับ
เดี๋ยวพักล้างมือกันสักแป๊บนึงนะขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอให้โชคดีครับ
ภาษาครับภาษาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องต้นข้าวจ้ะ ต้นกล้าเสียใจนะถ้าไม่เลือกเขา
ต้นข้าวนะ จ้ะ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ต้นข้าวครับ
ภาษาอังกฤษระดับชั้นปสองจ้ะ ภาษาอังกฤษระดับชั้นป.

เชิญน้องต้นข้าวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ต้นข้าวเรียนอยู่ชั้น

ฮะ ปสาม

ไทย อ้าวแต่ไม่มีภาษา

กฤษนะแล้วภาษาอังกฤษล่ะชอบไหมลูก

นึกถึงวิชาภาษาอังกฤษที่คุณครูสอนเอาไว้นะคะ
คำว่าหมอในภาษาอังกฤษ ตัวเลือกใดสะกดถูกต้อง

ปีนี้หนูขึ้นปสามแล้วค่ะ
วิชาภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ

ก็ตัวเลือกที่สอง ดี

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะต้นข้าวนะ
ครบไปแล้วนะครับสี่ข้อนะครับคุณผู้ชมครับ
เอาใจช่วยครอบครัวของคุณลุงนรงค์นะครับ
จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตได้หรือไม่

ชีวิตครับ
ภาพใด เรียงลำดับเมนูอาหารตามป้ายหน้าร้านได้ถูกต้อง